ลงแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษที่อาเจนติน่าในระหว่างการเดินทางไปร่วมงานยุทธโอลิมปิกค่ะ
เดินทางไปร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเยาวชน สองพันสิบ
ที่กรุงโบโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินานะคะหลังจากทั้ง สิบสาม ชีวิตรอดออกมาจากการติดถ้ำหลวง

สังเวียนนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้า
ที่อาเจนติน่าเอาชนะเนเทอร์แลนด์คว้าแชมป์โลกสมัยแรกค่ะ
ซึ่งในแมชนี้นะคะนักเตะเยาวชนของทีมหมูป่าก็โชว์ลีลาในสนามอย่างเต็มที่ค่ะ
ผลสุดท้ายจบลงด้วยสกอร์เสมอกัน สาม ประตูต่อ สาม นะคะ
ท่ามกลางมิตรภาพแล้วก็รอยยิ้มอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
พร้อมด้วยนายวรเดชกริตยาเกียรณะนะคะ
ประกาศปริศนียบัตรให้กับเยาวชนทั้ง ยี่สิบ คน
พร้อมยืนยันว่าจะสารต่อโครงการให้ดีขึ้นในปีต่อไปด้วยค่ะ
หลังจากจบเกมเมื่อวานนี้นะคะ
จบอันดับที่สามนะคะเก็บได้หกสิบเอ็ดคะแนน
ซึ่งถือว่ามากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลที่เคยเล่นได้ในหลีกสูงสุดด้วยนะคะ
ก็จะเป็นเชียงรายที่ได้สิทธิ์แทนค่ะ
ซึ่งเกมนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
หลังจากเล่นกับฮ่องกงแล้วนะคะนักเตะทีมชาติไทยก็จะกลับมาเล่นที่บ้าน
พบกับตรีแดดแอนโตเบโกวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ซึ่งเป็นนัดอำลาทีมชาติของสินทวีชัยหทัยรัตนกุลเข้าสัญญาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ